สวัสดีครับ

ขอขอบอกค่ะขอเรื่องนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองที่จะให้ตัดงบกองทัพให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหารตรงนี้ค่ะ ผบคะขออีกทีเพลงเพลงอะไรนะ อ๋อโอเค หนักแผ่นดิน เนี่ยค่ะ

ถ้านักการเมืองไปพูดแล้วมันก้าวล่วงไปถึงคนอื่น
มันก็ธรรมดาต้องถูกตอบโต้อยู่แล้ว
เราต้องไม่สร้างภาพที่น่าหวาดกลัวให้กับประชาชนนะครับ

อย่าไปสร้างภาพที่น่ากลัวให้ประชาชนกังวลใจครับ
ยังไงก็ต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแน่นอน
ผมยังเชื่อว่าสถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ย
ระหว่างมีการเลือกตั้งกับไม่มีการเลือกตั้ง
ถือว่ายังยังห้าสิบห้าสิบกันอยู่นะ
คุณผู้ชมคำว่าหนักแผ่นดินพูดสั้น
แต่คำนี้ยาวไปยาวไปนะคะร้อนแรงถึงวันนี้นะคะ

ก็คือเรื่องของประชาธิปไตย

ต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือน
คำถามคือคสชใช่รัฐบาลพลเรือนไหม

คำพูดที่ออกมาจากปากพบทบเป็นดัชนีชี้วัดได้เลยนะคะ
ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมีการปฏิรูปกองทัพนะ
ค่ะ ส่วนคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยบอกว่า
การที่ไปพูดและไปเข้าหูพบทบ.
และถูกตอบโต้บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา
แต่อย่างไรก็ตามทุกคนอย่าไปสร้างบรรยากาศความน่ากลัวให้เกิดขึ้นในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามก็คือสรุปแล้ว
คือก่อนหน้านี้มีคำถามหลังจากที่คำว่าหนักแผ่นดินตามมาก็มีคำถามว่าเป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่า
ว่าจะไม่มีการเลือกตั้งก็มีการตีความหมายแบบนี้
คุณสุเทพบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ยังเชื่อว่ามีการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ส่วนพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ตอบคำถามถึงกรณีนี้เหมือนกัน
คือตอบแบบ สายหน้า สายหน้าบอกว่าไม่รู้
เพียงสั้นว่าผู้บัญชาการทหารบกไม่ได้ขัดแย้งกับใครนะคะ
ทีนี้คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์
เลือกตั้งพักเพื่อไทยเมื่อวานหลังจากที่ประโยคที่ว่าหนักแผ่นดินออกมา

แต่คุณหญิงบอกว่าเชื่อว่าการเลือกตั้ง
จะยังเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
เพราะเมื่อมองกระแสโดยรวมคือ
เปิดให้ลงทะเบียนคือ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์วันนี้

ตัวเลขคุณหญิงบอกว่ามันสะท้อนอยู่แล้วแหละว่าการเลือกตั้งมันจะเกิด
และประชาชนฝากความหวังไว้สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นอย่างมาก
สำหรับคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า
ก็เป็นการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตใช้สิทธิ์คือวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ยังไงก็แล้วแต่คุณหญิงจากภักดิ์เพื่อไทยบอกว่าน่าจะยังมีนะการเลือกตั้งนะ